ท่านผู้ชมครับกรกตจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
เขาจัดทำคลิปเพื่อรณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่น
ให้คนไปใช้สิทธิ์กันเยอะนะ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะต้องใช้คนที่มีเอกลักษณ์ลักษณะ
แบบคนเมืองกาลหน่อยเสียงเหน่อหน่อย
ต้องเป็นเหนอสไตล์กาญจนบุรี แล้วต้องเป็นที่รู้จักด้วย
ชาวบ้านเห็นแล้วแบบอื้อหือเนี่ย
ก็เลยไปลงที่หวยไปลงที่ครูปีชาไคร่ครวน

จากคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านกับหมวดจรูนอะนะ
เอาไปดูคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็จะเล่าด้วยว่าตกลงแล้ว

ต่อ

เขาจะมีการเลือกตั้งอะมันสำคัญยังไงกับเราล่ะ
สำคัญสิอาทิตย์ เราจะเลือกผู้นำท้องถิ่น
มาพัฒนาบ้านเราให้มีน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก
ทุกคนมีงานทำทุกคนมีการศึกษาที่ดี
มีสุขภาพที่ดีเข้าใจไหมไอ้ทิศเข้าใจไหมไอ้นู

โอ้เองอายุสิบแปดแล้ว เองก็มีสิทธิ์เลือกตั้งสิไอ้นุ่ม
เพราะคนมีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นต้องมีสัญชาติไทยโดยกำเนิด
หรือได้สัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี
และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
ฉะนั้นเองมีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าใจไหมไอ้นู่
ตื่นเต้นจังเลยครับ ผมจะได้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรก

ครูปรีชาบอกว่าครูภูมิใจในหน้าที่นี้มาก
ก็ถ้าใครได้รับงานนี้เขาก็ภูมิใจนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครูปรีชาไม่รับค่าตัวนะคะแสดงให้ฟรีเลยบอกอยากจะช่วย
เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกรกตกาญจนบุรีกรกตการนะฮะ
กรกตกาญจนบุรีของจังหวัดเขานะครับทำคลิปวีดีโอความยาว
คลิปเนี่ยหนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีเพื่อรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
คนดีก็คือ คนดี ความ จริงก็ คือความ จริการเลือก ตั้งท้องถิ่นคือ คลิปคลิปนี้นะครับ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานกรกตประจำจังหวัดกาญจนบุรี
นายขวัญเพชรถนอมนามบอกว่ากกตการเนี่ย
ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งท้องถิ่น
โดยจะใช้ภาษาท้องถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์เนี่ยสามรูปแบบ ค่ะ
แบบแรกคือการพูดเสียงเหน่อแบบที่สองภาษามอนท้องถิ่น
แบบที่สามภาษากะเหลี่ยง ในส่วนของแบบพูดเสียงเหน่อเนี่ย
เล็ง ไปเลย ที่ครู ปรีชา แล้ว ก่อนจะ ให้มาเป็นพรี เซนเตอร์เนี่ยนะและ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อย กว่าหนึ่งปี ฉะนั้นเอง มีสิทธิ์ได้
เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ย ไปตรวจสอบแล้วคุยกันแล้ว
ไม่ฝัก ไฟพัก การเมืองใดพักการเมือง หนึ่งอ้าวเหลือบะหมี่คนไปเรื่
ไม่เคยสนใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นที่รู้จักของคนเมืองกาล
ก็เลยชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือเนี่ย
เป็นครูอยู่แล้วใส่ชุดข้าราชการก็ยิ่งน่าเชื่อถือ
ถามว่าเอาแล้วเรื่องคดีความอะกก ตเมืองกาญนะฮะ การเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชค
บอกว่าอันนี้ก็ถือว่าไม่เกี่ยวกันก็เป็นเรื่องของครูปีชาอะไรก็ว่ากันไป
เขามองตรงนี้แล้วเขาก็เออชวนมาครูปีชาก็มายินดีมาไม่รับค่าตัวด้วยนะฮะ
แต่ทีนี้คลิปมันหลุดออกมาก่อน เพราะกรกตที่กาญจนบุรีเนี่ย
บอกว่าความจริงแล้วกรกตทั่วประเทศนะฮะจะทำคลิปรณรงค์การเลือกตั้งอะไรกันแล้ว
แต่ต้องส่งไปให้กรกตกลาง กรกตใหญ่ที่กรุงเทพเนี่ยตรวจสอบก่อน
อันนี้ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการนั้นเลยค่ะ ยังกรกตกลางยังไม่ได้อนุมัติ
ยังเลยค่ะ คลิปมันเผยแพร่ออกมาก่อนได้ยังไงไม่รู้
เราก็ไปถามครูปรีชานะครับครูปรีชาบอกว่าโอ้งานเพื่อส่วนรวม
กรกตเขาติดต่อมาครูก็ยินดีเลยช่วยสังคมช่วยส่วนรวม
ก็เลยรับปากไปถ่ายทำให้เมื่อปลายเดือนสิงหานะบรรยากาศแบบบ้านที่บ้านหนองขาว
พูดเสียงเนอตามบทที่เขาว่ามา คลิปน่ะไม่ได้หลุดหรอก ครูอะปล่อยเอง
ถูกลบไป อันนี้ไม่ทราบ แต่เมื่อเช้าได้ดูมาแล้ว เพิ่งจะเห็นตัวเองเมื่อ
พอถึงถึงจะเป็นกระแสบวกและลบทุกคนก็เข้ามามาดู
ครูปรีชาถูกไม่ต้องไหมครับ แล้วก็ความจริงก็คือความจริง นะครับ
ทุกอย่างความจริงจะปรากฏ ความจริงต้องมาที่หลังความเชื่อเสมอครับ
ก็เนี่ยแหละฮะความจริงก็คือความจริงแล้วเดี๋ยวความจริงจะปรากฏ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าความจริงมันยังไม่ปรากฏเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไง
คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีอะ ก็เลยเกิดเสียงวิจารณ์นั่นแหละ
สารชั้นต้นท่านพิพากษาแล้วใช่ไหมแต่ครูปีชาเขายื่นต่อใช่ไหม
คนก็เลยวิจารณ์ว่าเอ๊ะครูแกก็ยังมีคดีอะไรอย่างนี้
เอาเป็นว่ากรกตกลางเลยบอกว่าให้ ยับยั้งแล้วก็เลิก โปรโมทชิ้นนี้ไปก่อน พรีเซนเตอร์ของ ค่ะ
ครูปีชารณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่นกาญจนบุรีเนี่ยเพราะกกตกลางตรวจสอบแล้วพบว่า
เนื้อหาไม่มีปัญหา แต่มันมีปัญหาที่ตัวบุคคลที่มาเป็นพรีเซนเตอร์
ปี ฉะนั้น เองมีสิทธิ์เลือกตั้ง เข้าใจไหม ไอ้นุ่ม ก็เพราะ ฉะนั้นก็คือให้ ยกเลิกไปก่อน
นี่นะคะ ถูกต้องค่ะ ความจริงก็คือความจริง ครับ